พาไปดูของกินอร่อยกันหน่อยดีกว่า
ไปที่จังหวัดราชบุรี
เห็นแล้วตกใจเขาว่าเป็นลูกชิ้น
ลูกชิ้นอะไรใหญ่ยังก็ลูกเปตังอะ

ร้านเนี่ยตั้งอยู่บริเวณลานจอดรถหมูวันนาตลาดศรีเมือง
ถนนศรีสุริยวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี

หมูเด้งหมูเด้งครับ
มีแบบไข่ข้างในอะ

นี่ลูกชิ้นที่ผมบอก
ใหญ่ไหมเรา ใหญ่แบบนี้มาก ก๋วยเตี๋ยวต้มยำลูกชิ้นไข่ใหญ่ นั่นคือเมนูเขา
โอ้โหใหญ่จริงแล้วก็บอกเป็นสูตรพิเศษของทางร้านแต่ยังไม่หมดเท่านี้คุณผู้ชม
ยังมีอีกอะไรมีทีเด็ดเขาบอกว่าไส้ที่อยู่ข้างในลูกชิ้นนี่แหละโอ้โหพอแหวกออกมาแล้วโอ้โห

แล้วมีหมี่หยกในนั้นครับ ข้างในด้วย
หยกด้วยไข่ด้วยเอาสิ เออเป็นไงเป็นไงโอ้โหแล้วนี่แหวกอีกที ให้ได้เห็น
เขาบอกว่ามันอร่อยตรงที่หมูเด้งมันเน่เห็นไหม ฟังซาว เป็นซาวที่ทำให้นึกถึงว่าเรากินแล้วฟินเหมือนบินขึ้นสวรรค์
ไปถามเจ้าของร้านดีกว่าคุณกิ๊ฟบอกว่าตัวเธอเปิดร้านขายชาบูมานานกว่าสองปีแล้วจนมาเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดทานที่ร้านไม่ได้ลำบากชาบูส่วนใหญ่

ก็เลยต้องปิดลูกค้าก็หายไปแต่ทีนี้ทางครอบครัวก็คิดที่จะหาหนทางหารายได้เพิ่ม
ก็ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไงแล้วอย่างที่น้องใบตองบอกก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น

ที่นี่ดีมากแล้วเนื้อตุ๋นก็อร่อยไม่แพ้กัน
รวมไปถึงก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งอันนี้โอ้โหหลายคนสั่ง

คือเขาลองหมูเด้งมาเป็นลองชาม

โอ้มีก๋วยเตี๋ยวขาหมูด้วย
เขาบอกว่าที่นี่จัดให้แทบจะทุกเมนูแล้วจริง

นี่ขาหมูเขาลาดมาด้วยโอ้โหน่ากินน่าทาน
ข้าวขาหมูเขาอะ น่ากินจริง
น่ากินไหมล่ะเออ
แล้วทีเด็ดก็คือเขาเน้นของใหม่สดสะอาด
ที่นี่ไม่มีของค้างเลยนะ อันนี้ดี
เปลี่ยนใหม่วันต่อวันเลยนะครับ
เอ้าถ้าจะไปเนี่ยสั่งอะไรกันดีคุณชนะค่ะ
เพราะว่าเยอะไปหมดเลยค่ะ นั่นสิคะ
เอางี้ละกันครับบอกเลยว่าสั่งให้หมดทุกเมนู

ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวคากิข้าวขาวหมูคากิ
เกี้ยวทอดเกาเหลาลวกจิ้มชิ้นเด้ง
กลับบ้านไปเจอสักสองสามเด้งสบายใจ

หมายถึงลูกชิ้นนะเอางี้ละกันร้านเปิดขายทุกวัน
ตั้งแต่สิบโมงเช้าไปจนถึงหนึ่งทุ่มไปไม่ถูก
โทรไปสอบถามให้เลยหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วจ้า
นี่นี่ที่จังหวัดราชบุรีนะจ๊ะ
น่ากินอะเกี้ยว อยากโดนมากเลยจ้ะ
น่าจะเป็นยำเกี๊ยวนะ น้ำราดที่เป็นมีหมูสับราดไปด้วย เกี๊ยวทอดแล้วก็มีน้ำอะไร